มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เกิดขึ้นบนท้องถนน

คราวนี้เป็นเรื่องของวินรถจักรยานยนต์แต่

แล้วก็มีการชักมีดออกมาข่มขู่
แล้วก็มีการใช้มีดแทงไปที่รถของคู่กรณีนะคะ
คู่กรณีเห็นวินรถจักรยานยนต์ทำแบบนี้ดูท่าไม่ดีแล้ว
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้และปรากฏเป็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
คนนี้นะคะอยู่ๆเขามาพูดไม่ดีทำไม่ดีใส่ ทำไมด่าอะไรอะไปไหนอะ ด่าอะไรอะ ทำไมต้องด่าด้วยอะคะมีเรื่องอะไรอะ
เราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เกิดเหตุอะไรกันมา

แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกัน
ภาพปรากฏเป็นวินรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะ
มอเตอร์ไซค์มาประกบ ข้างๆ แล้วก็ด่าทอ ข่มขู่หยิบมีดออกมาแทงทำไมต้อง ด่า ด้วยอะคะ มีเรื่องอะไร
แล้วก็กรีดรถแล้วก็ใช้เท้าถีบที่รถก่อนจะขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไป
คุณผู้ชมคะคลิปนี้นะคะสาวผู้เสียหายเนี่ย
เขาเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มข่าวรังสิตถึงชาวรังสิต
แล้วก็เขียนเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่า
วันศุกร์ที่ผ่านมาเวลาประมาณสองทุ่มครึ่ง
น้องสาวของเธอขับรถเลี้ยวขึ้นสะพานชมพู
ที่คลองหลวงปฐุมธานีเป็นทางมืดมองอะไรไม่ค่อยเห็น
ระหว่างนั้นมีวินรถจักรยานยนต์เรียกให้จอด
น้องสาวเธอก็จอดแล้วก็ลดกระจกลงถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะ
จากนั้นวินคนนี้ก็เอะอะโวยวายเธอเห็นท่าไม่ดีหยิบโทรศัพท์
ออกมาถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปอย่างที่เห็นตามคลิปแล้วค่ะ
วินคนนี้หยิบมีดพับออกมาแทงกระจกกริดข้างรถหลังคารถ
แล้วก็พูดว่ากูจะแทงมึงให้ตายเลยค่ะ
จากนั้นก็ขี่รถหนีไปหลังเกิดเหตุเธอบอกเธอแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากนางสาวปวินปวีนุชงอกคำอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เธอเป็นนักศึกษาเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดวันศุกร์ที่ผ่านมา
ตอนเธอขับรถไปหาเพื่อนมาที่ถนนรังสิตนครนายกขาเข้า
เธอบอกว่าเธอขับมาเลนกลางค่ะเพื่อจะเลี้ยวซ้าย
ทีนี้พอข้ามสะพานมาเธอก็เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็เบี่ยงซ้าย
จากนั้นเธอได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์บีบแตร

เธอก็เลยจอดรถเปิดกระจกแล้วถามว่าแล้วก็เลยถามไปว่ามีอะไรคะ
แล้วก็ถูกวินรถจักรยานยนต์ด่าทออย่างที่ปรากฏในคลิป
เธอก็เลยถ่ายภาพเอาไว้นะคะ
อะไรคุยอะไรกันได้อะไรเงี้ยหรือแล้วแบบใช้อาวุธเอ่ออาวุธมีดอย่างเงี้ยมันก็ก็ไม่ไม่ไหวไม่ไหว กลัวค่ะตอนนั้นก็โหถ้าเกิดเราปิดกระจกไม่ทันล่ะอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดไม่ใช่มีดเป็นปืนล่ะ เขาก็ด่าเขาก็พูดตามเออพูดประมาณว่า มึงอะต้องตายเลยประมาณนี้แบบอะไรคนมึง รู้สึกกลัวไหมครับ แล้วเขาพูดอะไรบ้างครับคน
แล้วทีนี้แต่แล้วเราก็ถ่ายคลิปเขาก็เอามีดมาทุบทุบที่รถเราเพื่อจะให้กระจกรถแตกให้กระจกรถแตกเงี้ยเดี๋ยวจะเข้ามาให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ถีบรถแล้วก็เอามีดกรีดรถหลังรถอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้เธอก็ยืนยันว่าเธอเนี่ยไม่ได้ไปขับรถปาดหน้าใครด้วย
เพื่อเป็นการฟังเสียงจากทั้งสองฝ่ายนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยผู้สื่อข่าวเราก็ไปคุยกับทาง

วินรถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะก็คือนายชูชาติเวียงคำหรือว่าทุ่งนะคะ
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เบอร์ห้าวินศรีนิธิซอยร้อยสามสิบเก้า
ก็ไปมอบตัวกับตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะคะ
พร้อมกับเล่าว่าวันเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังรถยนต์ของคู่กรณี
ก็รถคู่รถของคู่กรณีเนี่ยมีการเลี้ยวตัดหน้าค่ะ
ทำให้เขาเนี่ยเกือบถูกรถหกล้อทับ เขาก็เลยโมโห
จากนั้นก็ขี่รถตามไปเพื่อเอาเรื่อง โดยหากคู่กรณีขอโทษสักคำ
ก็จะไม่เอาเรื่อง แต่คู่กรณีกลับพูดว่าทำไมชนไหมล่ะ ครับ
เขาก็เลยตอบกลับไปว่า ขออภัยเป็นเป็นคำที่ไม่ค่อยสุภาพ
แต่ว่าจะอ่านให้สุภาพนะคะเธอเนี่ยเหล็กหุ้มเนื้อ
ฉันเนี่ยเนื้อหุ้มเหล็ก ถ้าเป็นอะไรไปใครจะรับผิดชอบ
ที่ผู้หญิงคนนี้นะคะจะปิดกระจกแต่หากไม่ปิดกระจกนะคะ
วินมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังออกมาจากเรือนจำ
คดีฆ่าผู้อื่นยืนยันว่าจะไม่ขอโทษคู่กรณี
และจะไม่ชดใช้ทรัพย์สินที่เสียหายด้วย

กูเป็นอะไรมาใครใครรับผิดชอบ ผมพูดอย่างนี้ ดีนะปิดกระจกทัน
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่ากลัวไปหน่อยนะ ยังใจ
ถ้าเกิดว่าปิดกระจกไม่ทันจะแทงคอให้ตายด้วยนะ

ทางด้านของพันธบรวจเอกอภิชาติทองแพรค่ะ
ผู้กำกับการสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์บอกว่า
หลังเกิดเหตุให้ชุดสืบสวนไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ

สาเหตุเกิดจากการขับรถตัดหน้ากัน
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวและทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งก็จะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ